ไปดูเรื่องราวต่อไปกันเลยดีกว่าเอาใจสาวกันบ้าง
เดี๋ยวจะพาไปดูดอกไม้ โอ้โห ค่ะ
ดอกไม้สวยก็ต้องคู่กับสาวงาม แต่ที่จะให้ดูเนี่ยงามงาม
งามกว่าใบตองอีก โอ้ไม่ดูแล้ว ดอกอะไร อย่าเพิ่งงอน เป็นต้นทิวลิปสยามครับชื่อเก๋ไหมล่ะ
อ่าแต่จริงมันก็คือต้นปฐุมมาหรือว่าบัวสวรรค์
หรือว่ากระเจียวนั่นเองแล้วแต่จะเรียกแล้วกันตามชื่อตามพื้นที่แต่ละจังหวัดนะครับ
และที่เห็นอยู่นี้ครับเป็นต้นทิวลิปสยามที่ปลูกในสวนธีรทร
ริมถนนด่านซ้ายภูเรือบ้านกกโพตำบลร่องจิกอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ
คุณทองภูลมีจินดาเจ้าของสวนเล่าว่าในทุกปีช่วงหน้าฝน
ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงสิงหาคม
ชาวสวนดอกไม้ในอำเภอภูเรือครับจะเร่งปลูกต้นทิวลิปสยาม
รวมกันกว่าหนึ่งร้อยไร่ลองเดาดูแล้วกันว่าจะมีกี่ต้น ค่ะ
แสนต้นครับคุณผู้ชมครับห้าแสนต้นปลูกกันเยอะจริงในพื้นที่หนึ่งร้อยไร่นะครับ
โดยการเพาะปลูกเพื่อจำหน่ายเนี่ยไม่ใช่แค่เพาะพันธุ์เหมือนที่จังหวัดอื่นนะ
สวนธีรทรใช้พื้นที่สามไร่มีจำนวนกว่า สี่หมื่นถึงห้าหมื่น ต้น
ซึ่งมีพ่อค้าคนกลางจากทั่วประเทศเขาบอกว่ามารับซื้อถึงที่สวนเลยทีเดียวนะครับ
ก็สร้างรายได้ในช่วงหน้าฝน สาม เดือนแบบนี้นี่แหละครับให้กับชาวสวนดอกไม้เดือนละกว่า หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียว
โอ้โหรายได้ดีเหมือนกันเนาะ แต่กว่าเขาจะปลูกได้แบบนี้นะเขาก็ต้องลงทุนให้ความรักให้เวลากับมันด้วยถึงจะได้ผลผลิตออกมาสวยงาม
ใครชื่นชอบอยากจะไปชื่นชมถ่ายภาพอยากจะเหมากลับบ้านก็ไม่ว่ากัน
ถูกต้องอย่างที่บอกแหละดอกไม้สวยก็ต้องคู่กับแบบคนสวยถ่ายรูปคู่กันอะไรอย่างนี้
คุณผู้ชมก็เลยส่งไลน์มาบอกว่าวันนี้น้องใบตองสวยธรรมชาติมากค่ะ

ถ้ายืนอยู่กับต้นไม้นี่ไม่รู้เลยอันไหนคนอันไหนต้นไม้เขียวไปหมดเลย